ยังจำนายน้ำอุ่นได้ไหมฮะน้ำอุ่นรัชเดชวงธบุตร
วัยยี่สิบห้าปีพริตตี้หนุ่มนะครับพริตตี้หนุ่มที่เคยขอไปงานปาร์ตี้
แก๊งโซฟาแดงบ้านบางบัวทอง เมื่อช่วงวันที่
หก กันยายนที่ผ่านมาต่อเนื่องสิบเจ็ดกันยายนอ่า
แล้วก็ไปพาลัลลาเบลพริตตี้สาวที่ถูกจ้างไปงาน entertain
คืนวันนั้นกลับไปที่คอนโดมิเนียมของตัวเองนะฮะ
แล้วลาลาเบลก็ไปถูกพบเป็นศพในโซฟาคอนโดมิเนียมของนายน้ำอุ่น ค่ะ
มีภาพเยอะแยะช่วงนั้นลากขึ้นห้องพาลงมาเนี่ยนะครับ
สุดท้ายแล้วนายน้ำอุ่นนะฮะถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องการตายของลาลาเบล
อันนี้ในพื้นที่คอนโดของเขาเนี่ยอยู่ในสอนอบุคโลนะครับ
ถูกออกหมายจับด้วย ส่วนแก๊งโซฟาแดงเนี่ยก็ถูกนะแจ้งข้อหา
ถูกดำเนินคดีออกหมายจับได้ประกันตัวอะไรก็ว่ากันไป
ผ่านมาสามเดือนนะครับวันนี้นายน้ำอุ่นได้รับการประกันตัวแล้วนะครับ
สารให้ประกันตัวนะฮะสารอาญาธนบุรีในหลักทรัพย์ สามแสนห้าหมื่น บาท
กำหนดเงื่อนไขก็คือห้ามออกไปก่อเหตุความเสียหายเกี่ยวกับคดีของพริตตี้สาวลัลลาเบลนะฮะ
ลาลาเบลตอนนี้ก็ชาปนกิจศพไปแล้วนะครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ก็ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษธนบุรีนะฮะ
เดี๋ยวท่านไปดูนะฮะมีญาติแบบพอรู้ว่าได้ประกันตัวเนี่ยมารอรับกันเต็มเลย
แต่ว่าหลังจากนั้นเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวท่านดูแต่ดูตอนนี้ก่อนนี่ฮะ
สอนอบุคโลนะฮะเรื่องการเสียชีวิตของลาลาเบลที่คอนโดของเขา
แต่ทีนี้ นายน้ำอุ่นก็มีคดีที่ถูกออกหมายจับถูกแจ้งข้อหาไว้กับแก๊งโซฟาแดง
ในท้องที่ของสพบางบัวทองด้วยเพราะว่าปาร์ตี้อยู่ที่พื้นที่ของบางบัวทองนนทบุรีนะครับ
พอสพบางบัวทองได้ข่าวว่านายน้ำอุ่นสารให้ประกันตัว
ก็เลยประสานมายังสอนอสแหมดำบอกว่าช่วยมารับตัวไว้ให้หน่อย
สอนอสแหมดำก็เลยไปรับตัวอย่างที่ท่านเห็นนะฮะญาติเจอแป๊บเดียว รับขึ้นรถไปเลย
เดี๋ยวไปอยู่ในเรือนจำห้องไม่ใช่เรือนจำห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาของสนสแหมดำหนึ่งคืนก่อน
พรุ่งนี้สพบางบัวทองจะมารับตัวเพื่อไปดำเนินคดีข้อหาซ่องโจรต่อ
โอ้โหน้ำอุ่นนี่บอก งงเลยนี่กำลังจะได้กลับบ้านในช่วงสู้คดี
ต้องไปนอนห้องคุมขังของสอนอสแหมดำต่อนะฮะนายน้ำอุ่นรัชเดชวงธบุตรนะครับ
เดี๋ยวดูนะครับว่าเขากล่าวอะไรไว้บ้างนะครับในช่วงที่ได้รับการประกันตัว
สอนอสแหมดำมารับตัวไปเลย
ยังไม่ได้หมายความว่าพ้นคดีนะครับแค่ได้รับการประกันตัวให้ต่อสู้คดีที่พนักงานสอบสวนเขาแจ้งข้อหาไว้
มีทั้งคดีที่ลาลาเบลไปเสียชีวิตในคอนโดของตัวเองในพื้นที่ตรงนั้นสนบุคโล
แล้วก็ แก๊งโซฟาแดงในบ้านบางบัวทองที่จัดปาร์ตี้ที่ก็ไป ไปเกี่ยวพันกับเขาด้วยที่นั่นนะฮะของสภ.บางบัวทอง
นี่ก็มาที่สอนอสแหมดำแล้วอยู่ที่ห้องคุมขังที่นี่หนึ่งคืนนะครับ
พรุ่งนี้สพบางบัวทองอายัดตัวไว้แล้วนะครับจะมารับไปดำเนินคดีในข้อหาซ่องโจรต่อ
คงนึกว่าประกันตัวออกมาปุ๊บได้กลับบ้านอะไรแบบนี้เนอะเพราะมันยังมีข้อหาต่อเนื่องอะ